แต่วันนี้ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่อีกหลายภาคส่วนนะครับ
ในเรื่องของคดีความนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้าไปตรวจค้นบุกจับ
แล้วก็ได้หลักฐานสำคัญมาเป็นตู้เซฟ

วันนี้ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าถึงเปิดออกมาได้

ตู้แรกเนี่ยไม่พบทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของอยู่ในตู้นะครับ
ส่วนอีกสองตู้เจอเอกสารถูกมัดรวมกันในกล่อง

ก็ถูกมัดรวมกันในตะกร้านะครับก่อนจะนำมาเก็บไว้ในตู้เซฟนี้
บอกว่าหลังจากการเปิดตู้เซฟแล้วพนักงานสอบสวน
ก็จะคัดแยกประเภทสิ่งของว่าเป็นเงินสดเป็นเอกสาร

แล้วก็จะมอบให้กับตำรวจเอาไปประกอบสำนวนคดี
พร้อมกับดูว่าเอกสารนั้นไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับใครหรือไม่อย่างไร
ก็ยืนยันว่าการดำเนินคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมานะฮะในส่วนที่ มีส่วนเอกสารหรือเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเราก็จะให้ปปงหรือปปงนะดำเนินปปทดำเนินการในส่วนการเงินเนี่ยก็จะให้ปปงร่วมตรวจสอบด้วยครับผม คุณผู้ชมคะทางด้านพันตำรวจโทสุพัฒน์ธรรมธนารักษ์ผู้อำนวยการกองคดีค้ามนุษย์
กรมสอบสวนคดีพิเศษก็บอกแบบนี้นะคะว่า
จากการสอบปากคำนายบุญทรัพย์อมรรัตนสิริยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลหาเจ้าของตัวจริง
ว่าที่นี่ตกลงใครเป็นเจ้าของนะคะยืนยันว่าจะนำตัวมาดำเนินคดีได้แน่นอนค่ะ
คือไปตามตัวนายบุญทรัพย์หรือว่าปากบนะฮะ

ในคดีค้ามนุษย์นะครับ
ส่วนหลักฐานที่ได้มามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง
อย่างที่ท่านทราบมาตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะเอกสารการรับรอง
การดูแลบุคคลต่างนะฮะ

ตำแหน่งตำรวจในสอนอวังทองหลางเจ้าของพื้นที่
หรือว่าสรรพากรเองเนี่ยก็มีชื่อว่าดูแลร้อยเปอร์เซ็นต์

วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็นำเอกสารหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะรายชื่อตำแหน่งต่าง
บุคคลต่างนะครับที่ตรวจค้นได้เอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทนะครับ
ก็มีอยู่ยี่สิบกว่ารายชื่อเพื่อจะได้เอาไปตรวจสอบว่า
จะเป็นหลักฐานที่สามารถเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เรียกรับผลประโยชน์ได้
หรือไม่อย่างไรคือทางเจ้าหน้าที่เองเขาบอกว่ามันก็ค่อนข้างลำบาก

เพราะมันเป็นชื่อที่มันยืนยันตัวบุคคลไม่ได้อย่างชัดเจน
เหมือนคุณชูวิทย์บอกล่ะค่ะเพราะว่าเอกสารที่บอกว่าเป็นบัญชีสวยเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วมันเป็นแค่ชื่อตำแหน่งไงคะ

แล้วมันไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีนามสกุลไม่ได้มีลายเซ็นเป็นแค่ระบุตำแหน่งเอาไว้เฉย
อาจจะเป็นใครตำแหน่งเดิมตำแหน่งเก่าอันนี้ไม่รู้มันไม่สามารถชี้แจงชัดได้
ก็อย่างที่ระบุเรื่องของสรรพากรที่มาใช้บริการแล้วก็มีการรับรองกันเนี่ย
อธิบดีกรมสรรพากรก็บอกว่าก็ตรวจสอบไปแล้วนะ
ท่านประสงค์พุทธเนศบอกตรวจสอบไปแล้วที่สรรพากรพื้นที่ที่อยู่ในบัญชีเล่มรายชื่อของเขาเนี่ย
สรรพากรเขตบอกว่าไม่รู้เป็นสรรพากรช่วงไหนยังไง
แต่ช่วงปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเจ้าหน้าที่สรรพากรช่วงปัจจุบันทุกคนเนี่ย
มาทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับไม่เคยมีใครไปเที่ยวสถานบริการอาบอบนวดในพื้นที่เลย
เนี่ยค่ะก็จะเจอบัญชีสวยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมีลงวันที่ชัดเจน
มีลงตำแหน่งเอาไว้แต่ไม่มีลายเซ็นไม่มีชื่อนามสกุล

ส่วนอีกชื่อหนึ่งชื่อรับรองผู้กำกับการสอนอวังทองหลาง
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
วันนี้ท่านบอกว่าคือแน่นอนมันต้องขยายผลแหละนะ
ว่าจะมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรยังไง
กับเรื่องของการค้ามนุษย์กับการลักลอบค้าประเวณี

แต่ในส่วนของภูมิกับการสอนอวังทองหลางเบื้องต้น

มีการยืนยันกลับมาว่า
วันเวลาที่มีการพาดพิงถึง

ภูมิกับการสอนอวังทองหลางยืนยันว่าช่วงเวลานั้นท่านอยู่กับครอบครัว
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ประเวณีร่วมกันเป็นผู้สนองความไคร้ของผู้อื่นโดยเป็นธุระจัดหา
หรือพาไปเพื่อการอนาจารย์และความผิดตามพรบคนเข้าเมือง
ส่วนอีกสี่คนคุณผู้ชมคะ
นายชัยนรงค์อันสุกนายมณัฐอ่วมทัพ
นายเอกนเพชรจารุวัฒน์ปฐมกุลนายสมชายแสงอุดม
ทั้งหมดเนี้ยสี่คนเนี้ยเป็นพนักงานเชียร์แขกเป็นผู้ ต้องหาที่ สองถึงห้า ข้อหาก็คือร่วมกันเป็นธุระจัดหาค้าประเวณีเป็นผู้ดูแลผู้จัดการค้าประเวณีครับ
ในสถานค้าประเวณีร่วมกันเป็นผู้สนองความไคร้ของผู้อื่น
โดยเป็นธุระจัดหาพาไปเพื่อการอนาจารย์
ก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลฝากขังเป็นครั้งแรกนะคะตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม
แล้วก็ต้องมีการสอบสวนพยานอีกสิบปาก
ต้องรอผลตรวจประวัติต้องโทษของผู้ต้องหาด้วย
ในชั้นสอบสวนตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดที่เล่าไปทั้งห้าคนนี้ค่ะปฏิเสธนะคะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ว่าท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าโทษเนี่ยหลายข้อหาที่เล่าไป
เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงกลัวว่าจะหลบหนีแต่ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสดมาประกันตัวนะคะ
นายสัทธาธรรมเนี่ยเตรียมมาเจ็ดแสนคนอื่นๆเตรียมมาห้าแสนเพื่อที่จะขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวหรือว่าขอประกันตัวไปในระหว่างสอบสวน
แต่สารท่านพิเคราะห์แล้วมองว่าพฤติการแห่งคดีเนี่ยค่ะเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงแล้วก็ลักษณะความผิดมันเป็นขบวนการ
ในเรื่องของการค้าประเวณีเป็นภัยต่อสังคมกลัวว่าถ้าปล่อยตัวชั่วคราวไปผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีอาจจะไปข่มขู่พยาน
ดังนั้นในชั้นสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะก็เลยนำตัวทั้งหมดไปเรือนจำเลยนะคะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ